คนมีคู่เนี่ยมันก็น่าอิจฉาเป็นธรรมดา

ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่มีความสุข
โสดสวยแซ่บก็มีถมเถไป

แต่ว่าเธอเลือกใครแล้วหรือยังนะ

เป็นอีกหนึ่งสาวสวยโสดเนื้อหอมไม่เบาเลยนะคะ

ขายขนมจีบกันเพียบแต่เธอยัง

โดยขอดูใจกันไปเรื่อยก่อนนะจ๊ะ

กับเรื่องความเจ้าชู้ของผู้ชาย

เวลากับการสร้างครอบครัวแล้วก็

คาสโนวีด้วยเพราะเจ้าตัวบอกว่า
ก็อยากเจอคนที่ใช่จริง
พอมีคุยใครจะไปคุยคนเดียวล่ะบ้าหรอ ไลน์ก็ add add ไปสิ ไม่เยอะค่ะยังได้อีก เอ่อ คลาเคลา ก็คุยอะคุยได้หมดอะค่ะคือหอมเป็นคนอารมณ์ดีคนก็แบบเข้ามาคุยจะมาคุยแป๊บๆแล้วก็ไปคุยแป๊บๆคนใหม่เดี๋ยวก็จะเข้ามาคุยแป๊บๆแล้วก็ไปได้หรือนอก ไม่
ไม่กลัวเสียเวลาเพราะว่าดีกว่าไม่มีใครคุย
คุยก็ดีนะแก้เหงาดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็

มันก็เป็นเป็นพลังการทำงานอย่างหนึ่ง

ในการมีแฟนเรายังไม่ปกติขนาดนั้น
เหมือนหอมอาจจะมีปมอะไรบางอย่างในใจ
ตอนนี้มันยังมีความกลัวอยู่กลัวไปหมดอะไรอย่างนี้
แล้วก็บวกกับสังคมหรือเพื่อนเพื่อนเราที่เราได้รับรู้ว่า

หอมก็ไม่อยากไม่อยากเจอผู้ชายเจ้าชู้

เราอยากได้รักแท้บางทีเราต้องออกตามหานะ
เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยว่าใครคือรักแท้ของเรา

ขอว่าชีวิตโสดตอนนี้มันฟูฟ้าซูซ่ามากนะ

ฉันจะแบบมี แต่พี่หอมค่ะพี่หอมขึ้นมาเป็นหลายปีอยู่แล้วนะคะ เป็นปี
เขาเพิ่งครบรอบไปว่าเขาโสดมาเป็นปีแล้ว

บอกแล้วว่าก็คุยไปเรื่อยมาตามหารักแท้เข้าใจไหม

ถามหน่อยเนี่ยที่ยังโสดอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่มีเวลาว่างตอบแชทไลน์ไงงานเยอะหัวชน
มีเวลาขนาดนี้ส่งแชทไลน์ไปหาคุณบอยอย่างเดียวไปกวนเขาตลอดเลย
งานเยอะงานเยอะแล้วก็สวยเก่งขนาดนี้
ผู้ชายโอ้โหอยากจะได้เป็นแฟนอยู่แล้วนะคะ

กำลังใจให้พี่ต้นหอมด้วยนะจ๊ะ